เฮียบอยปกรณ์ค่ะคุณขาไปแช่ออนเซ็นอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ดี

ติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคน

เอาเนื้อตรงบริเวณขาด้านซ้ายออก
แจ๊กกะรีนบอกว่าขนาดเนื้อที่คว้านออกไปประมาณลูกปิงปองเลยนะคุณนะ
เออล่าสุดนะคะวันนี้แพทย์ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าก็อนุญาตให้พี่บอยเนี่ย
ถอดสายน้ำเกลือออกมาร่วมงานอีเวนต์
แต่ว่ายังไม่ได้ให้ออกจากโรงพยาบาลนะ
เนื่องจากว่าเป็นงานที่พี่บอยเขารับเอาไว้แล้ว
ก็เลยต้องมีการถอดสายน้ำเกลือซึ่งเมื่อวานนี้ก็ออกไปร่วมงานงานหนึ่งมา
ซึ่งอันนี้อยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลต่อเพื่อที่จะรอให้เชื้อหายอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน
ก่อนที่จะเขาจะเอาเนื้อตรงบริเวณก้นกบ
ด้านบริเวณก้นเนี่ยมาแปะเนื้อด้านข้างขาก็คือเหมือนเป็นการทำแผลนั่นแหละ
ในวงการไปเยี่ยมกันเยอะแยะรวมไปถึงสาวชิปปี้ด้วยไม่รู้ว่ามาเยี่ยมหรือมาป่วนกันแน่นะจ๊ะ
นึกภาพไม่ออกว่าที่หมอพูดว่าต้องคว้านออกมันจะเป็นยังไงไง
แต่พอเปิดแผลดูก็คืออ้าว คือเป็นรูเลย
เห็นกล้ามเนื้อข้างในอะไรอย่างนี้

ก็จบเรื่องของการฆ่าเชื้อ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผ่าเอ่อ

พอเริ่มผ่าเนี่ยก็คงอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณอาทิตย์นึง
ชิปปี้ก็แวะมาเยี่ยมก็นางว่างจึงมากิน
มานอนเล่น ดูโทรศัพท์

ไม่แน่ใจว่าชิปปี้มาเยี่ยมหรือว่ามากิน
แต่ถามเขาของเยี่ยมที่โรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
ทางบ้านแล้วกันที่ดูอยู่จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เจ้าแมลงกินเนื้อคนเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะมันมีทุกที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดน